ประแดงครับคุณตาท่านหนึ่ง
นวดคลายเส้นนะนวดคลายเส้นคุณตาบอกเพลียนะ
เดี๋ยวขอนอนพักนอนหลับสักครู่นึง
ต้องเบลอภาพนะครับท่านไม่ตื่นมาอีกแล้ว

แถวซอยสุขสวรรค์หกสิบสี่ตะบนบางพึ่งอำเภอพระประแดง
ในห้องชั้นสองนะครับพบผู้ตายเป็นคุณตาอายุเจ็ดสิบสามปีแล้ว

ตำรวจสพพระประแดงนะครับตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบบาดแผล
หรือว่าร่องรอยการต่อสู้ตามตัวของผู้ตาย
ก็ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
นะครับในห้องเจอขวดเบียร์ขวดนะครับเปิดแล้วนะแล้วก็แก้วสองใบ
พนักงานโรงแรมที่มาเจอศพเป็นคนแรกเล่าบอกว่า
เมื่อคืนประมาณสามทุ่มผู้ตายมากับหมอนวดเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
ขับรถกระบะมาที่โรงแรมขอเปิดห้องที่ชั้นสอง
ครบกำหนดเวลานะครับพนักงานโรงแรมก็เดินไปเคาะห้อง
จะเตือนว่าหมดเวลาแล้วนะแต่ไม่มีเสียงตอบรับครับ
โทรไปก็ไม่มีคนรับผิดปกติแล้วสิ
ผิดปกติก็เอากุญแจสำรองเนี่ยครับเปิดไปเปิดห้อง
พอเปิดเข้าไปเจอผู้ตายนอนนิ่งอยู่แล้วนะครับ
จังหวะนั้นหมอนวดผู้หญิงกลับมาที่ห้องพอดีเลย
ก็พยายามช่วยกันปลุกแต่ท่านไม่ตื่นแล้วครับ
พอดูใกล้อ้าวคุณตาเสียชีวิตแล้วนี่
ตำรวจสอบสอนขอไปครับสอบสวนคุณบี
คุณบีเป็นหมอนวดคนดังกล่าวให้ข้อมูลบอกว่า

พอเข้าห้องไปเนี่ยก็นวดคลายเส้นกันตามปกตินะ
ผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงคุณตาก็บอก

พอได้เวลาก็เดินกลับมาที่ห้องไม่คิดว่าคุณตาท่านจะเสียชีวิต
ตำรวจจะเชิญตัวคุณบีไปสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
แล้วก็จะส่งศพชนะสูตรต่อไปครับ
ไปนวดทำปกตินวดธรรมดา อ๋อ มาเปิดห้องที่นี่ปกติ แล้วนวดยัง หมดแล้วแล้วคราวนี้เขาก็เลยบอกว่าเขาเหนื่อยเขาอยากนอน ครับ นวดประมาณใช้
เขายังพูดจากับอะไรกับเราอยู่ไหม